มาดูนี่จากทรงผมมาดูเรื่องแฟชั่นกันบ้างดีกว่านะคะบอกเลยวันนี้
เขาธีมสีดำสีทองอุ๊ย

เรา เข้าตีมเขาเหมือนกันนะคะ จะแซ่บขนาดไหนอะไปติดตามกันเลยจ้า เออ
จะมีใครกันบ้างไปดูกันเลยค่ะ
มาค่ะคุณผู้ชมออกสไตล์กันที่ความหล่อแบบโอปป้าสรังเฮของพี่เต๋อ
ฉันทวิทย์ที่มาในลุคว้าวซ่าใส่สูตรสีดำควานลึกโชว์แผงอก
อืมบอกเลยพี่แจ๊กกะลีนแอบน้ำลายหกเอ้ยไม่ไม่ใช่นะคะ
แล้วเราก็เพิ่งรู้นะคะเนี่ยว่าชุดนี้น้องดาวินะคะ
เขาเป็นคนจัดให้ลุงลิงโอ้โหหล่อมากเลยค่ะ
มาต่อกันที่แก๊งพิธีกรค่ะยายป๋อมแปมดีเจอ่องแล้วก็เต๋อรัฐนัน
ก็มาในลุคสูตรสีดำสุดเท่ค่ะเข้าคู่ดูเก๋ไก่ไปกับความสวยแบบ
Charming ของพี่ซายเจริญปุระที่มาในชุดเดรสยาวสีดำ
อวดหุ่นพร้อมเพลียวดูดีดูดีค่ะ
ขยับมาที่พี่ปูแบ็คเฮดค่ะชาวร็อกของเราก็ใส่เสื้อแขนกุด
เข้าชุดกางเกงดำเช่นเดียวกับนักแสดงยังบลัดเอมภูมิพัฒน์
หล่อเท่แบบทรงอย่างแบดแต่ไม่แซดยังบ่อยเพราะเอมเขาหล่อจริง

มาดูสาวกันบ้างนะคะงานหนังทั้งทีก็ต้องมีรายชื่อของน้องยะดา
หรือว่ามิ้งร่างทรงมาในชุดจำสูตรสีขาวดำ
ปล่อยชายเสื้อพริ้วไหวดังสายลมโปเยโปเลเย
อัพลูกสาวน้อยลูกคุณเพิ่มดีไซน์เก๋ไก่กับสร้อยยาว
ปิดท้ายกับชีคนนี้เลยค่ะน้ำหวานเดอะเฟส
คัมแบ็คคืนสังเวียนเซ็กซี่กับเดสสีทองอวดหลังขาวนวลเนียน
พร้อมประกาศผ่านบันเทิงไทยรัฐว่าชีน้ำหวาน comeback คืนวงการแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวขอเป็นลดหุ่นอีกนิดนึงค่ะ เดี๋ยวอาจจะกลับมาแน่นอน ก็รับเหมือนเดิม ก็เหมือนกันเรื่อยๆ คือถ้าเมื่อไหร่ถ้าแบบมันใช่ ส่วนงานอื่นก็รับเหมือนเดิม